ส่วนช่วงเจ็ดวันอันตรายเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
เรื่องของการที่จะดูสถิติของการเกิดอุบัติเหตุต่างนะครับ
เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัยแล้วนะคะ
พื้นที่แรกค่ะที่แม่ฮ่องสอนนะคะนายสืบศักดิ์
เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องศร
เป็นประธานปล่อยแถวขบวนรถเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนค่ะ
ร่วมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานในปีนี้
รณรงค์กันที่หน้าสารกลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ภายใต้ชื่องานว่าขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรค่ะ
ที่อุดรธานีรณรงค์เหมือนกันนะคะตำรวจเจ้าหน้าที่ขนส่งติดตามความพร้อม
รับมือกับรถยนต์ทุกประเภทจำนวนมากที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ
ก็รวมตัวกันที่บริเวณจุดตรวจชั่วคราวหน้าศูนย์มะเร็งถนนมิตรภาพ
ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองอุดรธานี
มีการตรวจความพร้อมของอุปกรณ์ติดตามรถบริการสาธารณะ
รถบัสรถทัวร์และรถตู้โดยสารว่าใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือไม่
ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ในระบบเรียลไทม์เลยนะคะ
รัฐบาลก็รณรงค์อยากจะให้ติดทุกคันเลยสำหรับรถสาธารณะนะคะ
ส่วนที่ลานกิจกรรมโรงพยาบาลปากช่องนานาอำเภอปากช่องนครราชสีมา
นายปัญญาวงศรีแก้วในอำเภอปากช่องค่ะ
เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกร้อยเปอร์
พร้อมปล่อยแถวรณรงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงอันตรายจากอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
ในช่วงที่ผ่านมานะคะปากช่องมีอัตราบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจร
เป็นอันดับต้นๆของนครราชสีมาอาจจะเป็นจุดผ่านด้วยนะคะสำหรับใครที่จะเดินทางไปภาคอีสานนะคะ ใช่ครับ
อีกหนึ่งจุดค่ะ ปราจีนบุรี สภาพการจราจรที่ถนนสาย สามศูนย์สี่ ช่วงกบินบุรี
นครราชศรีมามุ่งหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
พบว่าบ่ายเมื่อวานนี้นะคะปริมาณรถค่อนข้างหนาแน่นที่ใช้เส้นทางนี้
เพื่อที่จะกลับภูมิลำเนาเป็นอีกหนึ่งเส้นทางเลี่ยง
ปกติเราจะเห็นมิตรภาพแต่ว่านี้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เขาเลือกใช้กันนะคะ
ส่วนบริเวณทางขึ้นเขาโทนในตำบลบุพรามอำเภอนาดีหลักกิโลเมตรที่
บริเวณนี้เป็นคอขวดนะคะ ซึ่งการจราจรเมื่อวานนี้ติดขัดตลอดเวลาครับโอ้หนาแน่นฮะ
เนื่องจากเป็นช่วงขึ้นเขารถก็ชะลอตัวและรถก็เยอะด้วยนะคะ
ซึ่งคาดว่าสงครานนี้จะมีผู้ใช้รถใช้ถนนผ่านเส้นทางนี้แหละ
กบินบุรีจำนวนมากเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะ